ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสองพฤศจิกายนวันนี้
ชูวิตตีแสกหน้ามาพร้อมกับโต๊ะแดง
ที่ไหนมีปัญหาผมต้องไปที่นั่น

ไปดูซิเขามีอะไรติดใจผู้ว่าหนักหนา

อยากรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่เขามาชุมนุมกัน
อยากไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีออก

อยู่ตรงลานหน้าพระเมรุมาจำลองที่จังหวัดชนบุรี

เพราะว่าประชาชนอย่างที่เห็นด้านหลังนี้เลย

เอ้ยเนี่ยแม่ผมอยู่ในตลาด อ่า

อ่าถามถามเลย ไหนไหนไหนเอาเอาคนนี้แล้วกัน

พี่พี่มาทำไมกันเยอะแยะ

มาชุมนุมด้วยใจคือไม่มีแกนนำ
แล้วมาเนี่ยคือพร้อมใจกันมา
เพื่อเตรียมจะมาขับไล่ผู้ว่า

ยี่สิบหก ในส่วนของผม ครับ เออ ไหนเล่าให้ดูซิ ยี่สิบหกเป็น

แต่สำหรับท่านคือสำหรับตัวผมเนี่ย
การเข้าแถวไม่มีเจ้าหน้าที่

มันมีแต่ว่าคือน้อยมากนัก
เช่นใช้จิตอาสาเข้ามา
ที่ผมพูดอะไรผมพูดอะไรความเป็นจริง

เดินทั้งวันเลยนะ เดินเนี่ย
เดินทั้งวัน ผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ยันสี่โมงเย็น ยังอยู่

ผมอยู่ปลายแถวนะไม่ไม่ยังมาถึงนี่นะฮะ

ส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกส่วนใหญ่เนี่ย

เขาไปไหว้กันส่วนใหญ่ก็คือที่

ไม่ได้ไหวไม่เป็นลมคือ
หลานมากับหลานหลานเป็นลมสองสามรอบ

มีใครมามีวาระแอบแฝงอะไรหรือเปล่าเนี่ย

นี่เขาห้ามชุมนุมเกินห้าคนนะ

ด้วยใจอะเดี๋ยวอย่างนี้ผมถามคนอื่นต่อ
พี่ มา มามา อะพี่มาทำไมอ่าเชิญตรงนี้ เลยค่ะ
ผมเป็นอดีตข้าราชการบำนาญ
ขณะนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ เอ่อ
เรียนคุณชูวิทย์ว่า ครับ
เมื่อสักครู่คุณชูวิทย์ มีคำถามว่า
พวกเราเนี่ยที่มาเนี่ยนะฮะ เอ่อ อ่า

จริงแล้วเนี่ยนะอยากจะเรียนสื่อว่า
เราไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองอะไรที่
ที่จะต้องถึงขนาดที่จะไปฆ่าเขาให้ตาย
ไม่มีความประสงค์ที่จะให้ผู้ว่าคนนี้
ต้องตายจากระบบราชการ เออ
แต่เราต้องการรู้ถึงสปิริตของเขา
ที่เขาทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนขนาดนี้

คนที่ให้ให้สัมภาษณ์คนแรกเนี่ยบอกแล้วนะ
ผมมาเจ็ดโมงครึ่ง สิบสองโมง ครับ
ได้เดินมาถึงไม่ถึงไม่ถึงร้อยเมตร อ่า
แม่บ้านผม เป็นลม
เพราะว่าไม่ได้เอาร่มมา ยืนตากแดด อ่า อ่า

ก็นึกว่าได้เผาเมียอีกแล้ว
นี่ผมนี่ นี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนะ ดีใจ

ครับที่อื่นรอนานแต่ไม่ได้เป็นแบบนี้

ต่างกันท่านไปดูสิครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกกับประชาชนว่า
ข้าราชการเนี่ยรับใช้ประชาชน

ขอประชาชนเนี่ยเป็นแขกของพระเจ้าอยู่หัว

แล้วให้ประชาชนเนี่ย ถวายก่อน

แต่ที่นี่ให้ใครกัน ถามจิตอาสาดู
เดี๋ยวจิตอาสาจะบอกจะเรียนท่านนะครับ

เรียนสื่อไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ

ครับ ความประสงค์ของพวกเราชลบุรีเนี่ย

นะครับ ต้องการให้ท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับ

แต่งานครั้งนี้มันเป็นงานใหญ่

เป็นเมืองหน้าเมืองตาของของประเทศ

แล้วถ้าผู้ว่ามีวิสัยทัศน์ ขนาดนี้นะครับ
เป็นนายอำเภอก็ยังรับไม่ค่อยได้

เย้
สรุปแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของพวกท่านเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
ขอท่านได้ไปอยู่ที่อื่นจะไปตรงไหน ระบบราช

ขณะนี้ท่านชูวิทย์

ตามสื่อที่ออกมานะครับ

อุ้มก็คือได้ตรวจสอบแล้วที่ประชาชนเขาร้องเรียนเนี่ยไม่เป็นความจริง

อ่าผมถามว่าถ้าเกิดผู้ว่าเข้ามาขอโทษชาวบ้านน่ะให้อภัยไหม ไม่ ไม่ให้
ชูวิทย์ ผมเนี่ยนะ เป็นอดีตข้าราชการเก่านะ

เราไม่ต้องการที่จะเอาเป็นเอาตาย
ว่าในการบริหารงานของเมืองใหญ่ๆอย่างนี้

เมืองตาของจังของประเทศเนี่ยครับครับ

ต้องให้ราชการเขาช่วย อะ

อันนี้จิตอาสาเปล่า อ่าอ่าอ่าไหน จิตอาสา

โมงเช้าใช่ผมกลับ

แล้วผมก็กลับชุดสุดท้าย

คือเรื่องเรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ย

เพราะว่าผมผมก็เข้าใจเรื่องงบประมาณ

ที่มากันในเต็นต์เนี่ยเป็นพันคน

ให้ข้าราชการเนี่ยเกณฑ์มาช่วยกัน

ไม่มีไม่สั่ง

ถ้าวันนั้นข้าราชการ

ถวายดอกไม้จันทร์ก่อนเนี่ย

อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว. ฮะ
มันเกี่ยวกับเรื่องของการบริหาร

คือมันช้า รอนาน คือเรื่อง

มันต้องมีระบบระเบียบการจัดการที่ดี

ยกตัวอย่างได้ไหมว่าอะไรที่ไม่ดี
ก็คือคนมาเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดู

ทำให้แถวเนี่ยต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น

ตรงเนี้ยมันมันก็เลยเชื่องช้า มีข้อมูลครับมีข้อมูลเอาเลย

คือกลายเป็นผู้ว่ามาเนี่ย
วันที่ ยี่สิบหก ไม่ใช่ประเด็นแรก ใช่ค่ะ

คือว่าเขาจัดร้องเพลงสรรเสริญที่สะพานใหม่ค่ะ

เด็กตาดำแดงร้องไห้กัน

ไม่จริง ไม่จริง
ตในพื้นที่ อสเป็นคนไปขัดขวางแล้วบอกว่าผู้ว่าสั่งว่า

ถามนิดนึง ตอนที่เราจัดงานเนี่ย

แบบชี้แจงไว้เรียบร้อยไหมคะกับพื้นที่ว่า

ยื่นค่ะยื่นค่ะ ไม่ ยื่นกับใครคะ

เราแค่ไปลงชื่อ ไปลงชื่อว่า อ๋อไปลงชื่อ

เขาแห่กันอลังการมากแต่

งานวิ่งไฟที่ผ่านมาเนี่ย อะแล้วก็มีใครอยากจะพูดอะไรให้ผู้ว่าฟังไหม
ผมขออนุญาตนิดหนึ่ง อัน อันนี้ความจริงไม่อยากจะเปิดเผยตัวหรอก
คือผมเนี่ย เป็นจิตอาสา แบบไม่มีผ้าพันคอเนาะไม่ หกโมงเช้าเนี่ย
ผมมาจากบ้านปึก ผมมาที่เต็นท์ที่ จุดที่เต็นท์สองเต็นท์ที่สำหรับพักคนที่จะเข้ามาจุดคัดกรอง
ก็เจอประหลัดคนหนึ่ง ประหลัด ถือวิทยุอยู่วออยู่ผมถามประหลัด
ให้คนเข้าวังจุดเข้าผ่านจุดคัดกรองกี่โมงเขาบอกเก้าโมงผมก็สงสัย
คือผมตั้งใจจะมาช่วยไงเป็นจิตอาสา ผมก็เอะใจเดินมาที่จุดคัดกรอง
ถามเขาว่าตกลงให้คนเข้าผ่านจุดคัดกรองกี่โมงเขาบอกเจ็ดโมง
ผมก็ใจชื้น ผมก็กะตั้งใจไปช่วยเขา คราวนี้ หกโมงเช้าหกโมงกว่าคนน้อย
ในเต็นท์สองเต็นท์เนี่ยคนยังไม่เต็ม เต็นท์หนึ่งจุคนได้ประมาณ
ผมว่าเก้าอี้สี่ตัวแปดแถวนะแปดตัว เต็นท์หนึ่งประมาณได้ร้อยสัก
ร้อยห้าสิบได้ไหม ไม่ถึงไม่ถึงสามร้อย สุดท้ายคนมาเยอะ
พอคนมาเยอะจุดคัดกรองไม่ได้ให้ผ่านใช่ไหม ก็จะ คนก็จะมา
อยู่บนถนนนะฮะบนถนนหน้าศาล เต็มเลยก็เรียงคิวเขาเรียบร้อยนะ
สุดท้ายผ่านจุดคัดกรองเปิดเข้าเจ็ดโมงเช้า คนเข้ามาข้างในเต็ม
เต็มวันนี้คนข้างนอกเนี่ย ก็มาเต็มเต็นท์แล้วข้างหลังเนี่ย
ก็อยู่บนถนนสุดท้าย คนที่มันหางถนนที่ที่ คิวที่ที่ที่รออยู่อะ
ไปจนถึงชายทะเล สุด แล้วสุดแล้วหางไม่แล้วหางก็ยาวไปนู่นนะครับ
สุดท้ายคนอ่าคน ครับก็สรุปสรุปสรุป สรุปอะสรุป เวลาเขาน้อยเวลาเขาน้อย
วางสี่พานปรับช้าแทนที่จะแก้ไข ใช่ครับ อย่างนี้ อย่างนี้
ความต้องการความต้องการทำไมคุณให้อภัยไม่ได้
ทำหลายงานแล้ว ไม่ไม่ไม่ ตามความคิด อ่าหลายงาน

จังหวัดชลบุรีมีผู้บริหารอย่างนี้แล้วจังหวัดจะเจริญได้ยังไงครับ อ่าอ่า
วันที่วันที่ ถ้าถ้าเป็นงานอย่างอื่นนะครับพอให้อภัยได้นะครับ
แต่งานพ่อหลวงให้อภัยไม่ได้ครับทำผิดพลาดครับ ผม โอเคนี่
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สองแล้วนะ

มาทุกวันมาทุกวัน โอเค
จันทร์ถึงศุกร์เราบอกว่าเราจะมากันทุกวัน
จนฝ่าผู้ว่าจะย้ายไปหรือว่าจะไปที่ไหน
เพราะว่าสิ่งที่ผู้ว่าทำมันหมดความชอบทำไปนานแล้ว
พวกเรามากันเนี่ยเพราะการอึดอัดที่ผู้ว่าทำแบบนี้
เขาคิดว่าผู้ว่าไม่ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมา
ว่าเนี่ยไม่ให้ความสนใจประชาชนเอาแต่ใจตัวเอง

มิ้นเรามาฟังเสียงชาวบ้าน
ก็แล้วแต่ที่ชาวบ้านเขาพูด นะก็ว่าไม่จะให้อภัยไม่ให้อภัย อืม

มาถึงที่แล้วก็ฟังทั้งฝั่งของผู้ว่าด้วย
ฟังเสียงชาวบ้านด้วยที่เขาต้องเจอจริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วกลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ คุณชู วิทย์ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสก
นี่เราอยู่ที่ไหนคุณมิ้น ศาลากลางจังหวัดชลบุรีคุณชูวิทย์
สารกลางจังหวัดชนบุรีต้องไปหาใคร ผู้ว่าภัครธรเทียนชัยตามต่อจากเมื่อวาน
นี่รับช่วงต่อจากพี่นิวนาวมาเลยนะ ผู้ว่า ชื่ออะไรนะ
ธรพรเทียนชัย ต้องคุย เดี๋ยวต้องไปเจอท่านหน่อย
ต้องดูซิว่าท่านจะพูดยังไงเพราะว่าบอกว่ามีคนมา ขับไล่ท่าน
เป็นพันน่ะ คน ท้องพื้นที่ด้วย อา เออ เออต้องไปคุยกับท่านหน่อยนะ
เอากันแบบตรงๆนะชัด ๆโอเคไป มาถึงที่

แต่มาให้กำลังใจเนี่ยถือดอกไม้มา ครับ เกรงกลมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เกณฑ์ครับนี่เต็มใจมาเป็นจิตอาสาที่เราเคยทำงานร่วมกัน
มีความครับมีความสมัครใจก็เห็น ผู้บังคับบัญชานะครับ
โดนแบบนี้ก็เลยก็คือการทำงานก็ทำกันเต็มที่แล้วอะครับ
แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดที่การบอกสื่อต่อต่อไปนั้นไม่ตรงกันนะครับ
ได้เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านครับท่านจะ อยากจะพูดกับพี่น้องชาวชลบุรียังไงบ้าง

ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับ
ผมทีมงานทุกคนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งภาคราชการ ภาคท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคจิตอาสา
เราทุกคนตั้งใจนะครับแล้วก็ทุ่มเทในการจัดงานนะครับ
เราทุกคนได้คุยกันว่าเราจะพยายามดูแลพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานให้ดีที่สุดนะครับ
แล้วก็พวกเราก็พยายามวางแผนในการทำงานทุกๆอย่างนะครับ พวกเราทุกคนนะครับ
คุยกันนะครับ พวกเรานั้นมีความจงรักภักดี รักพ่อหลวงของเราเป็นสุดชีวิตนะครับ ครับ
แล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็บอกว่าคนที่มางานเนี่ยเป็นแขกของพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดีแต่ว่าในวันนั้นเนี่ย
พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ทีมงานของพวกเราเนี่ยมีความบกพร่องนะครับ ครับ
ผมยอมรับว่าเราไม่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีบางส่วนที่ไม่ได้รับความสะดวก
ผมกราบขออภัยและกราบขอโทษมาณที่นี้ครับ แล้วเขาบอกว่าในฐานะพ่อเมืองเนี่ย
ทำงานพลาดจะให้ท่านผู้ว่าลาออกเนี่ยท่านมีความเห็นยังไงครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับได้ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำงานกับทีมงานเนี่ยนะครับ
เราทำงานกันมาเป็นแรมเดือนแรมปีนะครับเราทุ่มเททำงานเนี่ย เกิดความผิดพลาดเนี่ย
ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทบทวนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องอภัยในความผิดพลาดของผมและทีมงานด้วยครับ
เขาบอกว่าเขาไม่อภัยเพราะว่าเป็นงานใหญ่งานเดียวไม่มีอีกนะ
บางทีคนแก่ก็บอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ บอกตีห้าถึงห้าโมงเย็นก็ยังไม่ได้วางครับ
อยากจะให้ผู้ว่าชี้แจงให้คนชลบุรีเข้าใจหน่อยครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราเองเนี่ย
เราได้มีการวางแผนนะครับในเรื่องของการจัดขบวนในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
แต่อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าการดูแลต่างๆเนี่ย
เนื่องจากว่าเรามีการแบ่งมอบหน้าที่การงานกันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ
ผมเองก็อยู่ในบริเวณงานตลอดนะครับเมื่อมีปัญหาเนี่ย
เราก็พยายามที่จะลงไปช่วยกันแก้ไขนะครับ ทุกภาคส่วนเนี่ยเราทำงานกันอย่างหนัก
ทำงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็อยากจะกราบเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่า
พวกเราทุกคนนั้นทุ่มเทนะครับในการทำงานนะครับแต่ว่าเมื่อมีข้อผิดพลาดเนี่ย
ผมก็กราบขออภัยส่วนพี่น้องประชาชนเนี่ย ครับ
จะตัดสินผมยังไงเนี่ย ผมก็ขอให้ว่า
ให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้พิจารณาแล้วกันนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่น้อยเกินไปนะฮะ
อาหารการกินวันนั้นก็มี เต็นท์เต็นท์มีให้ สมบูรณ์หมด
ครับอาหารการกินเนี่ยมีเพียบพร้อมนะครับ
สามารถรองรับพี่น้องประชาชนตอนดึกก็ยังมีอาหาร ครับ
น้ำดื่มเนี่ยมีเพียงพอนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย
มันก็มีการมีจิตอาสามาด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเราส่วนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็มีจำนวนมากนะครับแต่ว่า
เมื่อเทียบกับปริมาณของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ
เรามีน้อยกว่าแน่นอน นะครับก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงทุกคนนะครับครับ
ผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเองผมก็เสียใจนะครับ
ที่ไม่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนได้อย่างทั่วถึง ผมก็
ได้แต่บอกว่าผมกราบขอโทษนะครับแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ย
ลองพิจารณาดูว่าพวกผมเนี่ยมีความตั้งใจมีความทุ่มเทในการทำงานนะครับ
ผู้ว่าครับเปิดใจหน่อยท่านเครียดไหม
ท่านน้อยใจไหม ผมเครียดไหมนะครับ ผมเครียดนะครับ
ที่ว่าผมไม่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ทุกคนนะครับ
ผมก็รู้สึกเสียใจนะฮะแต่จริงๆเนี่ยในใจพวกเราทุกคนเนี่ย
เราตั้งใจที่อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยมาแล้วสบายใจ
มาแล้วสะดวกสบายนะครับ ครับ ท่านรัฐมนตรีมี อะไรที่มาสอบสวน
หรือว่ามีอะไรมาตำหนิท่านไหมครับ ก็มีประเด็นครับที่ท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านปลัดกระทรวงมาดูในเรื่องรายละเอียด
ในเรื่องของการจัดงานต่างๆว่าเราได้มีการวางแผนมีการเตรียมงานหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ ทางผมเนี่ยก็มีเอกสารหลักฐานที่จะนำเรียนท่านนะครับ
การพูดคุยกันแล้วใช่ไหมคะกับผู้บังคับบัญชา มีทางกระทรวงได้ส่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงมาตรวจสอบครับ
แล้วเราก็กำลังทำเอกสารหลักฐาน รายงานกระทรวงครับ ในฐานะพ่อเมืองเนี่ย
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยต่อไปท่านจะปกครอง อืม
ชาวบ้านยังไงนะครับถ้าเกิดเข้ามาไล่ ท่านรู้สึกครับครับ คือ ผมผมเรียนอย่างนี้ ฮะว่า
ในส่วนผมเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่ชลบุรีเนี่ยนะครับ
เป็นเวลาหนึ่งปีเนี่ย ผมทุ่มเททำงานทุกอย่างนะครับ ครับ
แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นะครับผมเป็นข้าราชการเนี่ย ครับ
ผมตั้งใจ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ผมว่าในส่วนนี้
ผมมาอยู่ปีหนึ่งเนี่ยท่านสามารถตรวจสอบได้นะครับ
ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยสามารถตรวจสอบจาก
ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนะครับครับ
ว่าการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
เป็นยังไงตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยนะครับ
ผม คิดว่าตรวจสอบไม่ยากครับ ครับครับแล้วงบประมาณต่างๆเนี่ย
ท่านไม่ได้ว่าได้รับก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เป็น
ที่เขาบอกกัน ไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีจริงๆครับไม่มี งบประมาณ ครับ ในการ ในการเป็นการร่วมมือกันระหว่างหลายๆหน่วยงาน
ทำงานเนี่ยนะครับหลายอย่างนะครับมาจากการบริจาคของพี่น้อง
ประชาชนนะครับที่เขารักพ่อหลวงเขาก็มาร่วมกันบริจาคนะครับ
ซึ่งผม ไม่อาจจะกล่าวได้ว่ามีใครบ้างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เห็นเนี่ยมาจากพี่น้องประชาชนทุกคนที่รักพ่อหลวงนะครับ
ก็มาช่วยกันทำร่วมกับทางจังหวัดนะครับ ท่านมีโอกาสชี้แจงกับ
ประชาชนชาวบ้านคนชลบุรีบ้างหรือยังครับ ผมก็พยายามนะครับ
พยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะพูดให้ทุกคนได้ทราบนะครับ
ว่าในเรื่องของการทำงานตรงนี้เราไม่มีงบประมาณที่สนับสนุนมานะครับ
พวกเราก็ช่วยกันในทุกๆภาคส่วนนะครับ ตรงไหนอย่างเช่น
ดอกดาวเรืองที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชน
ทั้งจังหวัดก็นำมามอบให้เรานะครับการตกแต่งสวนต่างๆเนี่ย
เราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดชลบุรีมาร่วมกันตกแต่งนะครับ
หญ้าเทียมที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณนะครับ
ก็มีพี่น้องประชาชนมาบริจาคมาทำให้ให้เห็นนะครับ
ท่านครับถ้าเกิดอยากจะให้ท่านเนี่ยขอโทษคนชลบุรีเนี่ย ท่านจะขอโทษไหมครับ
ผมขอโทษอยู่แล้วครับนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่า ในใจของผมเนี่ย
ผมมีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมพร้อมที่จะไปกราบขอโทษนะครับ
ผมทำได้ทุกอย่างครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้รับรู้ว่าพวกเราเนี่ยควรจะเดินก้าวลอยตามพระปณิธานของในหลวงนะครับ
ท่านอยากเห็นพวกเรารักสามัคคีกัน ผมพร้อมที่จะไปกราบขอโทษทุกคนครับ
ผู้ว่าคะตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแบบเผชิญหน้ากันกับชาวบ้านหรือยังคะ
คือผมได้ลงไปพบกับพี่น้องประชาชนแล้วครับแล้วผมก็กราบขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมพูดไปแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับว่าครับ

แสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

แค่เล็กๆอะ ธรรมดาเราเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
ถูกต้องรออะไรไม่ได้ด้วย และอืมแต่วันนั้น
วันนั้นรอได้เจ็ดชั่วโมงภูมิใจอะต่อให้ไม่ได้เข้า
อย่างน้อยก็มีเรื่องให้เล่าให้ลูกหลานฟัง ถึงบอก
เขาบอกคนชนบุรีนักเลงไม่ใช่คนชลบุรีใจนักเลง
ไม่ใช่คนนักเลงถ้าคนนักเลงน่ะคืออย่างนี้คนอันตภัณฑ์
คนชลบุรีใจนักเลงแต่ไม่ใช่นักเลง
ถ้าแบบอย่างนี้อะที่มายืนเนี่ย อย่างนี้คือ
คนอันตภัณฑ์ ไม่ใช่ไม่ใช่คนชน ไม่ใช่คนชน
กล้าพูดแปด เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คนชนโดยกำเนิด
ถ้าคนชนโดยกำเนิด รากย่าเป็นคนชลบุรี
เขาจะไม่ทำแบบนี้ แล้วคุณมายืนแหกปากต่อหน้า
พระเมนน่ะ แต่ปากคุณบอกรักในหลวงอะ อืม
การกระทำมันต่างกันนะ อย่างอย่างเชียงใหม่ที่มีประท้วงอะ
ทำไมเขาไม่รวมตัวประท้วงเหมือน เขามีจุดยืน
แล้วเขาทำเพื่ออะไร แล้วเรื่องผ่านไปแล้ว
แล้วการที่คุณได้วางหรือไม่ได้วางไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผู้ว่า
ขึ้นอยู่ที่ใครขึ้นอยู่ที่ตัวเอง ความอดทนคุณมีแค่ไหน
ไอ้ประท้วงทุกคนมีสิทธิ์ประท้วงการที่ประท้วงหนึ่ง
คุณต้องมีข้อมูลสองคุณต้องเจอกับตัว
คุณต้องศึกษาปัญหาแต่นี่คุณเอาปัญหาเขาเล่าว่าเขาบอกว่าเขาว่ากล่าว
สรุปแล้วทุกคนต้องการเป็นฮีโร่ ในฐานะที่พี่เป็นคนชลบุรี
แต่พี่เห็นสภาพอย่างเงี้ยชลบุรีเสีย เสีย ใครก็มองเสีย
ผมเองผมยังมองเสียเลย เสียหมดนะ
เป็นไงล่ะคุณชูวิทย์ดราม่าไหมล่ะ คุณว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมที่จะให้อภัยผู้ว่าเลยเหรอ?
เขาก็พูดชัดเจนเขาบอกว่าเขาไม่ให้อภัยเขาไม่ให้โอกาสเพราะว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านพูดเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่างานใหญ่มีครั้งเดียว
งานของในหลวงรัชกาลที่เก้าเขาให้อภัยไม่ได้จริงๆเขาว่าอย่างนั้น
แล้วจะเอายังไงจะให้ผู้ว่าเขาไป
ผู้ว่าเขาก็บอกว่า แหมแล้วแต่ผู้บังคับบัญชา
สรุปแล้วเนี่ยทำไม เขามีปัญหาอยู่จังหวัดเดียวเหรอชลบุรี

ไอ้ที่จังหวัดอื่นที่เขารอนานมีไหม?

อันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่รอนานนะการบริหารการจัดการ ไม่ดี เออ
คือรอนานเนี่ยมิ้นเชื่อว่าทุกจังหวัดเป็นเหมือนกันหมด

เทพเองนี่โอ้โห ทุกคนเต็มใจที่จะรอ

แต่ว่าขอให้บริหารจัดการดีอย่างนั้นเหรอ?

คือผู้ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแล
เขาก็มีอาหารมีน้ำดื่มบริการ
แต่ ก็ยอม
รับว่าไม่ทั่วถึงจริงเพราะว่าคนเนี่ยเห็นผู้ว่าบอกว่าคนมาเนี่ย หกหมื่นสี่พันห้าร้อย

เขายอมขอโทษคนชนบุรี
ถ้าเขาทำผิดเขาก็ขอโทษนะ
แล้วก็ยินดีที่จะขอโทษผมถามเลย
ก็ขอโทษเขาบอกผู้ว่าเขายินดีจะขอโทษ
นี่คนชนบุรีเขาไม่ยอมให้อภัยเหรอ

แล้วใช่ไหมผมก็ถามชาวบ้านนะ

นะเรื่องอย่างนี้ผมเองเนี่ย

นะก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินเอา

เราจะไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวก็จะหาว่าเรา
เข้าข้าง อีกอืมแหม ฮะ

ในฐานะสื่อมวลชนเราอะให้ข้อมูลคุณผู้ชมสองด้านแล้ว
ฝั่งผู้ว่าเขาชี้แจงยังไงเราก็ไปถามมา

สำคัญก็คือว่าตอนนี้ทางการเนี่ยเขามีการตรวจสอบแล้ว
คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
สั่งการให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยลงมาตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่า
บริหารจัดการแย่ไม่ดีไม่ดูแลไม่เอาใจใส่
เขาบอกว่า เจ็ด วันให้รอฟังผล

เขาก็เปิดใจแล้วว่าถ้าเขาทำผิดเขาขอโทษ
ก็ต้องแล้วแต่คนชนบุรีแหละนะ
ค่ะ เพราะว่ามันก็จังหวัดของเขาอะ
เขาบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะผู้ว่าของเขา
เขามันมาทวงผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปถาม
ก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็เขาก็ให้ข้อมูลให้เหตุผลแล้ว
ว่าไอ้งานนี้ก็บอกงานสำคัญนะไม่ยอม

ผมก็ถามนะผมก็กลัวโดนกระทืบเหมือนกันนะ

ก็เด็กผมเรียนหนังสืออยู่ชนบุรี
ก็หาว่าผมเดี๋ยวไม่จริงไม่จังก็ถามแล้ว
เขาบอกว่าไม่เอาไม่ให้อภัยไม่เอาอะไรนะ
อยากจะให้ผู้ว่าเนี่ยไปที่อื่น
แหมเรื่องนี้มันก็ทำใจลำบากนะ

งานนี้แกก็บอกว่าแกไม่ได้ ทำเต็มที่แล้วนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับงบประมาณอะไรเป็นการช่วยเหลือกัน
ระหว่างประชาชนหน่วยงานต่างนะ

นะก็รอว่าผู้ใหญ่ก็จะสอบสวนยังไงก็แล้วแต่
ส่วนประชาชนเขาก็มากันทุกวันห้าโมงเย็นเนี่ย
เมื่อกี้เราก็ไปมาแล้วก็คุยคนนั้นก็ไม่พอใจว่า
นี่แม่เขาแก่แล้วยังมาแล้วมาเสียเวลาจะเป็นลม

หมายถึงว่าต่อคิวยาวไปถึงทะเล
อันนี้มันก็เกี่ยวกับการบริหารงานจัดการนะ
ก็จริงแต่ว่าคืออันนี้ที่ได้ฟังมาอย่างทางผู้ว่าเขาก็บอกว่าคือคน
ไม่ได้เป็นแค่คนในพื้นที่อย่างเดียวที่มาในวันนั้นน่ะนะคะ
ก็คือมาจากทั่วทุกหลายหลายหลายอำเภอหลายพื้นที่อะที่มา
เพราะว่าตรงนี้มีพระเมรุมาตรจำลองคือจุดอื่นเนี่ยเป็นจุดวางดอกไม้จันทร์
แต่ว่าตรงที่ชนบุรีที่ศาลาว่ากลางเนี่ย มีพระเมรุมาตรจำลองทุกคนก็อยากที่จะมา
ทุกคนตั้งใจจะมาทั้งนั้นแหละคุณมิ้น
วันนี้ผมก็มาถ่ายทำเบื้องหลังให้เห็นแม้ว่างานจะจบไปแล้วนะ
ตามความคิดของคนทั่วไปก็ไม่อยากให้จะมีนะอยากให้ทุก อย่างจบด้วย ดี นะครับเรื่องขัดแย้ง อืม
เราในฐานะสื่อมวลชนผมก็เอามาให้ท่านดูแล้วครับว่าท่านผู้ว่าเขาว่ายังไงนะ
ส่วนชาวบ้านเขาคิดยังไงนะครับ เอากันทั้งสองฝ่าย อืม
เราไม่ไปเตรียมกับใครนะครับไม่มีไปบอกใครว่าให้พูดยังไง เอากันแบบสดๆชัดๆเลย อืม
ผมไปถึงผมก็พูดเลยอ้าวชาวบ้านเขาอยากพูดอะไรพูดมานะฮะ อาใช่
ก็เอามาให้ท่านผู้ชมไทยรัฐนี่แหละได้ชมได้เห็นนะครับ
แต่คิดไปคิดมาก็ผู้ว่านี่ก็น่าเห็นใจนะ
คือด้วยความที่ด้วยตำแหน่งด้วยการเป็นผู้ว่าก็ต้องแบกรับในความรับผิดชอบทั้งหมดแล้ว
คือมันต้องดูแลคนทั้งจังหวัดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหไม่ไหวบริหารการจัดการเนี่ยนะ
รอไปถึงทะเลนู่นคือหมายถึงว่าคิววนไปวนมายาวบริหารจัดการไม่ดี
แต่ผู้ว่าก็ขอโทษใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าก็ทำผิดไปก็ขอโทษ
คือตอนนี้ต้องมาดูประเด็นเรื่องที่ว่า สำหรับชาวบ้านเขามองว่าคำขอโทษมันไม่เพียงพอ
ไม่เอาเขาไม่เอาเขาบอกอุ้ยไม่ไม่มีคำขอโทษไม่เอาแล้วเรื่องนี้
เขาบอกว่าจะบริหารจัดการแค่นี้ไม่ได้เนี่ย
มันก็น่าจะออกมาอีรอบเดียวกันหรือเปล่า

ที่ผมถึงบอกว่าคุยกับคนชนบุรีต้องคุยให้ดี
เมื่อกี้ผมเนี่ยบอกก่อนเลยนะ
นี่ผมถามอย่างนี้จะมาทำอะไรผมหรือเปล่า
เออเขาบอกไม่ทำ เออคนชลบุรีเขาไม่ทำหรอกเพราะมี อะไรก็คุยกัน เขาไม่ทำ อืม
เขาไม่พอใจเขาก็บอกเขาไม่พอใจ

ไม่พอใจจังหวัดอื่นมีไหมล่ะ

ใช่ไหมเขาก็ไม่พอใจเขาอยากจะเปลี่ยนเขาอยากจะย้าย

ท่านผู้ชมครับผมเอานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม

เอากันให้เห็นนะครับแล้วก็พิจารณากันเอาเอง
ผมมีหน้าที่นำเสนอกับคุณมิ้นนะครับค่ะ

อะ ไปค่ะ คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้ว
เรานำเสนอข้อมูลสองด้านให้คุณผู้ชมได้พิจารณากันนะคะ
ดูให้รวมทั้งหมดทั้งในแง่ความรู้สึกก็ดี

ลองไปประมวลกันดูนี่เรานำเสนอข้อมูลให้อย่างครบถ้วนแล้ว
หิวแล้วจริงๆ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้แล้วเจอใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ